ตอนนี้มีผู้บริโภคที่เตือนตัวกันในเรื่องของความปลอดภัย
แล้วก็ประโยชน์ของอาหารกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ
หลายคนที่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็อาจอยากจะรู้ว่า
ของที่เราซื้อมีแคลอรี่เท่าไหร่
มีคุณค่าทางอาหารมากน้อยแค่ไหน
ผักสดที่ซื้อปลูกที่ไหนอย่างไรนะครับ

จะได้รับการตอบสนองจากซูเปอร์มาร์เก็ตในอนาคต
ได้ทดลองเปิดให้ใช้ที่เมืองมิลานประเทศอิตาลี
และนี่ก็อาจจะเป็นรูปแบบของซูเปอร์มาร์เก็ตใหม่
ที่จะให้บริการได้ทั่วไปในอนาคตอันใกล้นี้ครับ

ฉากจากภาพยนตร์ไซไฟสักเรื่อง
ที่มีแขนกลของหุ่นยนต์ล้ำสมัย

หรือช่วยเลือกผลไม้อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า
ยังไม่รวมถึงหน้าจออัจฉริยะขนาดใหญ่

อย่างคุณค่าทางโภชนาการ
การจับคู่ซอสกับประเภทอาหารแต่ละชนิด

ที่ปล่อยออกมาจากผลิตภัณฑ์
ที่นี่คือซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งอนาคต
บนพื้นที่ หกพันห้าร้อยสาม ตารางเมตร

ใช้เวลาสำหรับพัฒนาเป็นเวลานานถึงสามปี
ซึ่ง ข้ อมูล สามารถเปลี่ยน ป ระ สบการณ์ ใน การซื้อ สิ นค้า You just simply attach our hand and point the thing
โดยผู้ซื้อจะได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์

และทำให้ลูกค้าได้เห็นภาพรวมของห่วงโซ่อุปทาน

จะไม่เห็นชั้นวางสินค้าสูง
เนื่องจากการออกแบบได้รับแรงบันดาลใจมาจากตลาดสดของจริง
ตี้กล่าวว่าเมื่อคิดถึงในอนาคต
เปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ก็เปรียบเสมือนกับพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกัน

ก็ถือเป็นศูนย์กลางวิวัฒนาการของซูเปอร์มาร์เก็ตเช่นกัน

ในแง่ของการมีปฏิสัมพันธ์กับอาหาร
ภายในซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ยังมีพนักงานด้วยกันทั้งหมด แปดสิบ คน
ทำหน้าที่ตรวจสอบสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่าง
ได้ตั้งแต่ซีเรียลบรรดาเนื้อสัตว์ ชีส ไปจนถึงกาแฟและไวน์

แต่เป็นเสมือนห้องปฏิบัติการทดลอง

ของผู้ประกอบการซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ที่สุดของอิตาลี

ประธานาฬิกา
เปิดเผย ว่า แม้ซู เปอร์มาร์เก็ต แห่ง อ นาคตที่ นี่ Rete di vendita, ma credo che

แต่ก็จำหน่ายสินค้าจริงให้กับลูกค้า

ของการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันออกไป
ก่อนที่จะนำไปสู่การตัดสินใจว่า

นอที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้
มีส่วนแบ่งในตลาดค้าปีกของอิตาลีร้อยละ สิบแปด โดยบริษัทตั้งเป้าที่จะขึ้นไปเป็นผู้นำตลาด
ด้วยการนำเสนอสินค้าที่แปะป้ายว่า Made in Italy และบางอย่างก็เป็นผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน
เปโดร นี่บอกด้วยว่า ผู้บริโภคในอ นาคต จะต้องการ ทราบ ข้ อมูล สินค้าที่ ต้ องการโดย เฉพาะ I consumatori domani eh, sempre di più chiederanno grande sostanza.
พร้อมเสริมว่ายุคของตลาดผู้บริโภคกลุ่มใหญ่ได้สิ้นสุดลงไปแล้ว
และถึงยุคของผู้บริโภครายบุคคล รวมถึงผู้ที่มีรายได้น้อย
และบริษัทเองก็จะต้องรับประกันสิทธิ์ในการเข้าถึงอาหารที่ดีและปลอดภัยให้อย่างเท่าเทียมกัน ตีสิริ เสวิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน